ต้องถามคุณผู้ชมกับคุณสุภาษราก่อนว่าถ้าไปงานแต่งงานคาดหวังจะได้เห็นอะไรบ้าง
รอยยิ้มความสนุกสนานความปราบปลื้มปิติ
บรรยากาศหวานเพลงเพราะใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ที่งานนี้เพราะว่างานนี้มีวัยรุ่นสองหมู่บ้าน
ซึ่งก็อยู่ในอำเภอเดียวกันที่จังหวัดบุรีรำ
ไปก่อเหตุยกพวกตีกันในงานแต่งคุณ
อันนี้อันนี้ งานแต่งนะไม่ใช่งานบวชด้วยนะคือแขกเรือเนี่ยหนีกันกระเจิงเลยนะคะ
ผู้หญิงก็ถูกลูกหลงบาดเจ็บไปหนึ่งค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าแหมเหตุการณ์แบบนี้นี่มันแปลกมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ
ไม่เห็นใครเขามาตีกันในงานแต่งมาก่อนส่วนใหญ่ก็จะเห็นตามงานบุญงานบวชงานคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ

เออแต่นี่เขาบอกว่ายังโชคดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงอะมาตีกันทำไมในงานแต่งนะ
เป็นภาพวัยรุ่นชกต่อยกันเลยนะมีกระทั่งไม้มีขวานมาไล่ฟันกันตามถนน
ซึ่งงานที่เขากำลังอยู่กันมันเป็นงานแต่งงาน
แขกเรือที่มาร่วมงานก็ตกใจแตกตื่นกันค่ะ
คลิปภาพนี้มีความยาวรวมกว่า แปด นาที แล้วก็เขียนข้อความบรรยายภาพว่า
อีกแล้วบ้านกระทุ่มและมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอ๊ยทำอะไรกันเนี่ยไม่ดูเลยการละเทศะไม่เหมาะไม่ควรนะคะ
สารสงสารเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ทีนี้จากการสอบถามนายสุชาติหอมเนียมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ของบ้านกระทุ่มตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกที่บุรีรำก็เล่านะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นงานแต่งงานของลูกบ้าน
ตัวเองก็ไปด้วยนะไปร่วมงานแสดงความยินดี
ก่อนจะมีการแห่ขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าว
มีรถแห่ดนตรีสดนำขบวนขบวนขันหมากนะ
และมีวัยรุ่นทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้กันมาร่วมเต้นนึกออกไหม
เขาก็เปิดเพลงนำขบวนแห่ขันหมาก
จนกระทั่งช่วงเที่ยงก็ส่งมอบสินสอดกันตามประเพณี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะรถแห่ดนตรีสดก็ยุติไปแล้วด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าดนตรีกำลังมันแล้วไปตีกันนะ
หลังจากนั้นตัวเองก็เดินทางกลับไปปลูกมันสัมปะหลัง
แล้วก็มาทราบข่าวทีหลังว่าอ้าวตีกันซะแล้วในงาน
วัยรุ่นที่ยกพวกตีกันคือวัยรุ่นบ้านพิชัยพัฒนาหมู่สิบหก

และทั้งสองหมู่บ้านก็อยู่ตำบลหนองใหญ่นี่แหละตำบลเดียวกัน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกนะคะว่าที่ผ่านมาการชกต่อยของวัยรุ่นเนี่ย
เกิดขึ้นในงานบุญประเพณีหรืองานคอนเสิร์ตมากกว่า
นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะสร้างประวัติศาสตร์กันเลยหรือไง

ก็ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บรุนแรงมีเพียงแค่แผลฟกช้ำ
และมีผู้หญิงโดนลูกหลงด้วยหนึ่งคนก็บาดเจ็บไปเล็กน้อยนะคะ
สาเหตุนี่สงสัยว่าจะเขม่นกันตั้งแต่ช่วงเต้นแล้วล่ะ
ลีลาเธอมันเข้าตาฉันหรือว่าเต้นกวนไปหน่อยนะ
เก็บความแค้นไว้ไม่ไหวต้องตีกันวันนี้แหละ
อย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของการดื่มด้วย
แน่นอน เพราะว่า งานพวกนี้มันก็ต้องมีการฉลองกันหน่อย ดื่มมา
ชนเข้ามากเข้าทีนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้ว
แล้วก็ยิ่งตัวมาชนกันนี่ยิ่งหนักเลยนะคะ